จะกลับหรือไม่กลับเนี่ยหลายคนก็คิดกันไปต่างนานานะฮะ
ล่าสุดครับคุณขวัญชัยไพรพนาหรือว่าสาราคำฉายาของเขา
ผู้ก่อตั้งชมรมคนรักอุดรแล้วก็เป็นอดีตแกนนำ
คนเสื้อแดงอุดรบอกว่าใครจะมองยังไงก็แล้วแต่แต่
ส่วนตัวของคุณขวัญชัยไพรพนานั้นยังคงเชื่อมั่นว่าคุณทักษิณเนี่ย
กลับมาแน่นอน แล้วเดี๋ยววันที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยสิบ สิบ ค่ะ
สิงหาคมจะไปรับด้วยนะจะไปรอต้อนรับด้วยนะครับ
คุณขวัญชัยบอกว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตที่เขาโพสต์
บอกว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน
ยังไงส่วนตัวผมก็ยังเชื่อ ใช้คำว่าท่านนายกทักษิณนะฮะ
ค่ะ คุณขวัญชัยเนี่ยเรียกว่าท่านนายกทักษิณ
จะกลับมาตามกำหนดการเดิมแน่นอนและไม่ใช่แค่ผมนะ
เตรียมพร้อมไปรอรับที่สนามบินคนเสื้อแดงอีกเยอะเลย
ผมเชื่อว่าก็จะไปรอต้อนรับเหมือนกัน
ที่ปราจีนบุรีไปที่ร้านขายผัดไทยหอยทอด
กระทะแตกเลิศรสกันหน่อยโอ้ชื่อร้านนี้ก็การันตีแล้วนะ
ว่าต้องเลิศรสจริงถึงขั้นกระทะแตกอะค่ะ
รอการต้อนรับอดีตนายกกลับประเทศไทยขึ้นป้ายรอแล้วครับ
และเป็นภาพคู่ด้วยนะคะมีคุณทักษิณและคุณยิ่งรัก

ขึ้นป้ายรูปอดีตนายกสองท่านไว้หน้าร้านโดดเด่นมาก
คุณมณ์เทียนคล้ายมาลีเป็นเจ้าของร้าน
และเป็นแก่นำนปชในพื้นที่ปราจีนบุรี

คุณเห็นไหมครับคุณผู้ชมคุณมิ้นรูปเต็มเลยอะ
รูปอดีตนายกปูยิ่งลักษณ์อดีตนายกทักษิณ
นี่นะครับมีภาพถ่ายร่วมกันด้วยนะ
มีภาพหมู่ภาพเดียวภาพมีหมดเลยนะคะ
คุณยิ่งลักษณ์นี่เคยเดินทางมาชิมลิ้มลองเมนูเด็ดของร้านนะครับ
ผัดไทยและหอยทอดสองครั้งด้วยกัน
ดังนั้นก็เลยถ่ายภาพแล้วก็ขึ้นภาพเอาไว้ติดฝาผนังแบบนี้
คุณมณ์เทียนเจ้าของร้านบอกว่าพอรู้ข่าวว่าคุณทักษิณจะกลับเมืองไทย
ดีใจมากเลยแล้วกำลังรอการกลับมาอยู่
ส่วนที่คุณชูวิทย์โพสต์ล่าสุดบอกว่าเกมเปลี่ยนแผนพลิกสถานการณ์เปลี่ยน
คงไม่กลับมาแล้วส่วนตัวของคุณมณ์เทียนบอก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงโพสต์แบบนั้น
แล้วมีวัตถุประสงค์อะไรจะจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่มีใครยืนยันได้
ดีใจและก็ รอการต้อนรับท่าน
ท่านทุกอำเภอรู้สึกมีความดีใจ
ที่จะได้กลับมาจากมาจากต่างประเทศมาอยู่ประเทศไทยของเรา
ชูวิทย์มาโพสต์อย่างนั้นวัตถุประสงค์อะไรเราก็ไม่ทราบ
เองว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงตอนนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆพูดถึงต้องรอผู้ใหญ่แถลงข่าวจริง
ส่วนข่าวที่มีกระแสว่าเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคไหนต่างๆ
ตั้งรัฐบาลนั้นก็สุดแท้แต่ผู้บริหารพรรคจะพิจารณาครับ
นี่คือในมุมของแก่นำนปชในพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
แต่มั่นใจว่าจะตั้งรัฐบาลได้เพราะประชาชนเขารออยู่

เมื่อถามว่าและรัฐบาลของยุคลุงตู่เนี่ยให้คะแนนยังไงประเมินยังไง
คุณมนเทียนแก่นำนปชที่ปราจีนบุรีบอกว่า
สอบตก ถือว่าสอบตกมีปัญหาเศรษฐกิจทุกด้าน
ประชาชนรากย่าได้รับผลกระทบ
อยากให้รัฐบาล ที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นเนี่ยมาเร่งแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดครับ